คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของการนวดแผนไทย

สูงเลยยกสูงมากได้ไหมคอร์สที่ไหน

ริยาอยากผ่อนคลายคุณผู้ชมก็อยากผ่อนคลาย

ก็คือการสืบทอดภูมิปัญญาไทยมานานกว่า หกร้อย ปีแล้วนะครับ
ตอนนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเตรียมผลักดัน
นวดแผนไทยให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม
ผลักดันสำเร็จก็จะถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรม
ที่นำมาใช้กับสุขภาพได้เป็นครั้งแรกของโลกนะครับ
ติดตามเรื่องนี้ความสำคัญนวดแผนไทย
กับผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณพัชรวรินพัชรประพานันท์ครับ
วดแผนไทยเป็นภูมิปัญญาของคนไทย
สืบทอดมานานกว่าหกร้อยปี
จากหลักฐานที่จะลึกบนแผ่นหิน
ปรากฏบนผนังวัดพระเชตุพลวิมลมังคราราม
ราชวรมหาวิหารหรือวัดโพ

และสร้างความนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจำนวนมาก

ที่อนุรักษ์มรดกทางภูมิปัญญามาหลายชั่วอายุคน

หรือสบสกระทรวงสาธารณสุข
ร่วมกับกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทย

ขึ้นเป็นมรดกโลกด้านวัฒนธรรม

ให้เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศ
อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกล่าวว่า
กำลังเร่งผลักดันการสร้างเศรษฐกิจรายได้ประเทศ
จากบริการสุขภาพตามนโยบายรัฐบาล
ที่จะพัฒนาประเทศให้เป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ
พร้อมแนวคิดผลักดันให้นวดไทยเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม
เพื่อสร้างชื่อเสียงและคุณค่าแก่ภูมิปัญญาไทย
มั่นใจหากสำเร็จการนวดไทยจะเป็นมรดกชิ้นแรกของโลก
ที่สามารถนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพ
การนวดไทยตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบได้อย่างชัดเจน
เพราะว่ามันเป็นคุณค่าแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเราเอง
ก็เลยคิดว่าจะผลักดันตรงนี้เนี่ยนะครับให้เป็นมรดกโลก
มีความมั่นใจนะครับว่าด้วยคุณสมบัติเอกลักษณ์นะครับแล้วก็เป็นศาสตร์และศิลปะ
เป็นวัฒนธรรมที่งดงามตรงนี้
จะได้รับการยอมรับแล้วก็สามารถที่จะเป็นมรดกโลกตรงนี้ได้ครับ
นายชันพฤษตั้งตรงจิตรองผู้จัดการโรงเรียนแพทย์แผนโบราณ
วัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารเปิดเผยว่า
ความรู้ด้านการนวดไทยนั้นหากมีการสนับสนุนและส่งเสริม
จะยิ่งเป็นการช่วยเผยแพร่ให้นวดไทยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
ต่อจากนี้ไปหากนวดไทยกลายเป็นมรดกโลก
จะส่งผลให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านบริการและการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
เนื่องจากนวดไทยนะครับทุกๆคนก็รู้จัก
เราก็ผลักดันอีกทางหนึ่งเพื่อให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
ให้ทุกคนยอมรับนะครับว่าตรงเนี้ยการนวดไทยคือวัฒนธรรมของไทย
ให้ชาติอื่นเนี่ยไม่สามารถเอาไปใช้หรือว่าไปอ้าง
เขาอาจจะทำตามได้ แต่เขาก็ไม่ใช่ต้นตำรับ
เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยผลักดัน นะครับ
แล้วก็คิดว่าองค์ความรู้ตรงนี้มันก็ยิ่งทำก็ยิ่งเติบโต

ขณะนี้กรมสบสเตรียมจัดทำร่างแนวทาง
และรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการบริการนวดไทย
ที่จะยกระดับให้เป็นมรดกโลกด้านวัฒนธรรม
ได้แก่การนวดแบบราชสำนักและแบบเฉลยศักดิ์
จากนั้นจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการแห่งชาติ
ว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลก
และจะเสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ
ก่อนเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารของคณะกรรมการมรดกโลก
ซึ่งจะมีการประชุมทุกปีที่ประเทศฝรั่งเศส
ที่ผ่านมาประเทศไทยมีสถานที่ที่ประกาศเป็นมรดกโลกห้าแห่ง
คือด้านวัฒนธรรม สาม แห่ง ด้านธรรมชาติ สอง แห่ง
หากการนวดไทยผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการมรดกโลก
ก็จะเป็นมรดกโลกลำดับที่หกในด้านวัฒนธรรม
ซึ่งจะเป็นการยกระดับการนวดไทยให้เป็นทรัพย์สินทางปัญญา
สามารถเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจในธุรกิจบริการสุขภาพของไทย พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน